รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

อาทิตย์ที่เรือง่ายของหนึ่ง

พี่เค

เงินค่ายาที่เสียใช้ให้ไปเอา

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้ว
แบบเยี่ยม

ย
เอา

หยวก มึงนี่ชอบจริงๆนะไอ้เสื้อผ้ามือสองเนี่ย

โอ้โห มันจะไม่รู้คุณค่าได้ไงหยวก

อยากรู้ราคาก็ search หาดิว่าแพงหรือถูก
นี่และอย่างนะเว้ย คนระดับพวกเรานะเว้ย
ไม่ใส่เว้ยพวกเสื้อผ้ามือสองแบบนี้เนี่ย

อะ หืมงั้นเรื่องของมึงเหอะ
เฮ้ย โห ตัวนี้ยังสวยอะ

เอ่อ น้องครับ

โอ้ย ลดได้อีกไหมอะ ร้อยหนึ่งนะ นะ
ร้อยเดียวก็ได้อะค่ะ เห็นหล่อเนี่ยเลยลดให้
โอ้โห ร้อยหนึ่ง เปล่า อ่านี่ครับไม่ใส่ถุงครับผม
ไม่ใส่ถุงด้วย ขอบคุณนะคะ ครับขอบคุณครับ แล้ว
โทษนะครับคุณหยวกครับ ผมขอโทษนะครับผมขอถามไปนิดนึง
คุณจะเอาไปใส่ที่ไหนครับ อากาศประเทศไทยร้อนขนาดนี้เนี่ย
และอีกอย่างนะครับ เสื้อหนังเนี่ยไม่ได้เหมาะกับมึงเอาซะเลย
เหมาะไม่เหมาะกูก็เอาเว้ย
กูอิ่มใจว่ะเฮ้ยไป
นะ เห่อไงเห่อของใหม่รีบกลับไปลองใส่ไง
ไป ปล่อยให้มันเห่อเสื้อภาพยนตร์ไป

โอ้โห บ้าบอเราอะ

จัดให้อีกหลายตับ ไปกินไปกินหน่อยน้ำมันตับปลาเยอะเราอะ
ในเน็ตขายตัวต้องหลายพัน แต่กูซื้อมาแค่ร้อยเดียวเอง
ถูกกว่าก๋วยเตี๋ยวในห้างอีก

อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ

นี่

ทำไมไม่ต้องเป็นเด็กก่อนเหรอ?
มะมะมันตัวใหร่หรอวะ
Go go go go

องแหมวันนี้เรียกพี่เลยเว้ย
จะเอาอะไรไอ้หยวก หยวก นี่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
ดมไหนอีกวะ เฮ้ย
ย เอา เออ ป๋อง งงเปล่าวะเนี่ย
กูก็งง มันก็งง มึงก็งงใช่ไหม

อันน่าโอ้ยฟอยดูดิ
ใส่เสื้อใหม่ซะด้วย

โอ้โห แอคไงแอคใหญ่แอคใหญ่ดู

นี่ตัวหลายพันเว้ย เก็บตังค์หลายเดือนด้วย
โอ้จ้าจ้ากูจะได้จำไว้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไหนมึงดูดิยี่ห้ออะไรเนี่ยแพงเปล่าวะเนี่ย กู search เอง

เพื่ออะไรวะ มึงบอกมาดิยี่ห้ออะไรอืม

ทำไมมึงไม่ search เองอะ มึงมีมือถือไม่เหรอ?

ก็มือมือถือกูไม่มีอะ search ให้กูหน่อยดิวัดน้ำวนน่ะ

เฮ้ยนี่หยกแล้วมึงจะ search วัดน้ำวนไปทำไมวะ

นี่นี่ใช่ไหมเนี่ยวัดน้ำวน

อ กูจะไปทำบุญน่ะ

พ่อสายบุญ สายธรรมะธรรมโม

เดินกลางแดด แล้วกูไม่รู้ของมัน

โอ้โหเฮ้ยนี่เสื้อกู แหมเห็นกูใส่แล้วเท่นี่อิจฉา ใช่ไง
กูอะดิ โอ้โหมึงกล้าพูดเนาะโอ้โหใครบอกมึงว่าเท่

ตะกี้มึงจะออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ?

โอ้โหอัักษณะ

โอ้โหมึงทำไม
ลุคแบดบอยนิดๆ สาวช
โอ้ยนี่เสื้อกู

แหม เห็นกูใส่แล้วเท่นี่ อิจฉากูอะดิ

โอ้โหใครบอกมึงว่าเท่ฮะ มุยมุยปาลีปาลีปารัตตาโอลาปโนกลดอโมเลเลลามุยมุยปาลี
ลุคแบดบอยนิดๆ สาวชอบ
น้ากะโหลก เนี่ยอยู่กับฉันมาตั้งนานแล้วนะ
งวดนี้ขอเด็ดเด็ดสองตัวเป็นไง
แหม รวยแล้วจะได้ทำพานให้สวยๆกว่านี้
เฮ้ยหยวก ออกเที่ยวอยู่แล้วที่ท่า

อะไรวะ เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฝนตก

แล้วทำไมมึงไม่นั่งวะ เวลาชนจะได้ไม่หล่น

เฮ้ยพวกมึงอย่าหาเรื่องกูได้ไหม

พี่ไอ้ชาย

อยากกินไอ้นี่แทนแอปเปิ้ลไหม

เจ็บ โอ้ย อย่า อย่าทำอะไรฉัน

ไม่รู้เหรอ ฮะ

กูนี่แหละไอ้ปิ๊ง คนที่ถูกมึงฆ่าตายในวัดไง

พรุ่งนี้ถ้ามึงไม่เอากระเป๋าเงินมาคืนกูกูฆ่ามึงตายแน่จำไว้
นะเว้ย แม่

เป็นเพื่อนในปิ๊งเหรอ แม่ไม่เคยเห็นหน้า
ไอ้คนเมื่อกี้อะ มันบอกว่าปิ๊งอะ ไปขโมยกระเป๋าเงินเจ้านายมันมา
ในกระเป๋าเงินนะมีเงินเป็นล้าน
แต่ไม่รู้มันเอาไปไว้ไหน
แล้วแม่ก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาคืนเขา
คงต้องปล่อยให้มันฆ่าแกงไปนั่นแหละ
ไม่ต้องกลัวนะแม่ เดี๋ยวฉันจะไปเอามาคืนให้พวกมันเอง

รู้สิแม่ อยู่ที่วัดน้ำวนน่ะ

เออหน้าแม่ แม่เชื่อฉันเถอะ
แม่ไม่อยากจะหวังอะไรแล้ว
ไอ้ลูกคนนี้ ให้เรียนมันก็ไม่เรียน

สุดท้าย ก็ต้องตายแบบนี้
ฉันขอโทษนะแม่ ที่ทำให้แม่เดือดร้อนอะ

เฮ้ยไม่เป็นไรแม่
หนู หนูเป็นอะไรลูก

คุณป้าครับ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ
แล้ว ที่นี่ที่ไหนอะครับผมมาทำไมอะ
ก็หนูเป็นเพื่อนปิงไม่ใช่เหรอลูก

ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ

หน้าไปหานี่ไงรูปหล่อมันเลยเป็นไงล่ะ
ก็ใช่อะสิแค่แอปเปิ้ลแค่ลูกเดียวอะ
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ยบอยเป็นไรปะวะ

เลย ผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะครับ
แค่จะเอาของให้เฉยๆครับ แค่เอาแค่เอาของให้จริงนะ

ก็ใช่ครับ

แล้วเท่านั้นไม่พอนะ ยังเคลี้ยงแก้วน้ำใส่อาสองคนอีก

เฮ้ยไอ้หยวก มาดิสิ

ตอนที่เองเดินออกไป ปู่เห็นอะไรแปลกๆวะ

แล้วผมออกไปตอนไหนครับ

แล้วปู่จะรู้ไหมอะถามมาได้

อยู่ดีๆก็สลบไป
แล้ว พอตื่นขึ้นมา ก็มาโผล่อีกที่หนึ่งได้ไงก็ไม่รู้ครับ
อดหลับอดนอนมากไปหรือเปล่ามัวแต่นอนดึกแชทกับสาวๆอะดิ
แต่ดูดูลักษณะมันเหมือนผีเข้านะเว้ย

แต่ตอนนี้เองก็ปกตินี่หว่า

แล้ว ผีมันจะเข้าผมทำไมอะครับ
ไม่ได้หรอก รอให้ผีมันเข้า
แล้วมึงพาผีเนี่ยมาคุยกับปู่ แล้ว แล้วผม

ตอนไหนอะครับ เองก็ให้ไอ้บอสกับไอ้ฟอยช่วยกันดูสิวะ

ปู่ทำอะไรตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้

งสัยหยวกมันนอนบนห้องป่ะครับ เฮ้ย หรือข้าตาฝาดวะเออ

ใครจะไปใส่บ้าเป็นลมมันเดียอากาศร้อนขนาดนี้

ใส่หน้าไอ้ยวก

เฮ้ย

แม่
เอ็งเป็นผีที่สิงอยู่ในเสื้อนี่ใช่ไหม

เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่พูดเรื่องอะไรกันเนี่ยปู

เพราะเสื้อเนี่ยเองสิงอยู่ในนี้ไง
ใครเอาไปใส่มันก็สิงต่อไป

เสื้อตัวนี้มีผีสิงอยู่จริงเหรอปู่?

เออ เมื่อกี้เนี่ยมีใครอุ้มไอ้หยวกขึ้นรถไป

มันมีแผลเป็นอยู่ตรงแก้มตรงเนี้ย

ได้ยินนะ ว่ามึงบอกยายป้านั่นว่าเอาเงินมาซ่อนไว้ที่วัดนี้

มึงเอากระเป๋าเงินมาซ่อนกับไอ้ปิ๊งใช่ไหม?
มึงเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมา

พี่ผมเป็นนักศึกษานะครับ ไม่ใช่อินเดียนาโจน

นี่นี่กูฝันปะวะเนี่ย

ครับพี่
ครับ

มีเงินจริงๆด้วยอะ

สี่ยหวด เจ้าพ่อค้ายาเสพติด

มันจะตัวเองนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันจะหนีไปไหน

มันไม่ไหนหน่าหรอ

จะหนีไปไหน เฮ้ย ไปไหนหน้าหรอฮะ เฮ้ย
ทำผมเลยนะพี่ ผมไม่รู้เรื่องเลยพี่
พี่มีเงินจริงด้วย
โอ้ มีเงินจริงๆด้วยอะ โอ้ยพี่อย่าทำอะไรผมดิ

ก็กูจะให้มึงรู้ไงว่ามึงไม่ได้ฝัน

ผมไม่รู้พี่ผมสาบานเลยผมไม่รู้จริงๆพี่

ถ้าไม่บอกอะ กูจะควักลูกตามึงออกมาทีละข้าง

ไม่รู้

นายได้เงินไปแล้วแล้วหยวกเพื่อนฉันเอาไงอะ
ลูกแม่เองสิผิด

ให้เรียนมันก็ไม่เรียน
มันเข้าไปมั่วสุมอยู่ในแก๊ง

เดี๋ยวฉันเอาเงินไปคืนในเสี่ยหวด

แน่นะ

ถ้าเลิกชะล่าเข้าไปเดี๋ยวก็โดนมันฆ่าตายเหมือนฉันหรอก ค่อยนะ
กูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะ
บอกมา เงินอยู่ไหน

นี่พวกมึงกับไอ้ปิ๊งทำงานกันเป็นแก๊งหรือวะ
คนอื่นไม่เกี่ยวเว้ย กูทำคนเดียว
ไอ้บอสมึงพูดอะไรของมึงวะเนี่ย

โอ้ย พอได้แล้ว
มึงอะเอากระเป๋าเงินมาให้กู แล้วพวกมึงก็ไปให้พ้นพ้นหน้าเลยไป

เพราะพวกมึงทำชั่วแบบนี้เนี่ย
มันจะทำให้พ่อแม่พวกมึงเสียใจ
แล้วมึงจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดแบบกู

เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยวงหลัง

เฮ้ย ว่าแต่พวกมึงรู้ได้ไงวะว่ากูอยู่นี่
ก็ ผีพี่ปิ๊งพากูมาไง

ซื้อมาตั้งแพง ใส่ไปแค่สองวัน ดันตายซะก่อนเนี่ย
เออเอาเป็นว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่านะครับพี่
แต่ว่าตอนนี้เราเราจะเอายังไงดีอะครับ

ถ้าเกิดว่าตำรวจรู้ว่าพวกเรารู้ที่ซ่อนเงินน่ะ

พวกนายเนี่ยก็เอาเสื้อหนังตัวนี้ไปให้บ้านี่ใส่

จะได้สาวไปถึงไอ้ตัวเสียหัวนั่นด้วย

จะส่งผลให้ฉันไปผุดไปเกิดสักที

ฉันก็คงพูดอะไรออกไปเยอะแล้ว
แบบนี้แหละ

ไงวะเนี่ย เออนะเดี๋ยว

ให้ฟัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ย

ทลายแก๊งเสี่ยอ้วน เจ้าพ่อยาเสพติด ลูกน้องเดินเข้าไปสารภาพถึงโรงพัก
โห เงินเป็นฟ่อนเลยอะ เฮ้ย นี่กูพามึงไปขุดเงินพวกนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย
เออสิวะ อืม นี่ไอ้หยวกทีหลังนะจะซื้ออะไรเนี่ยของมือสองเนี่ย
มึงหัดดูให้ดีๆก่อนว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นใคร
กูจะไปรู้ได้ไงวะ มันไม่ได้เขียนไว้ที่เสื้อนี่หว่าว่าเจ้าของเก่าโดนแทงตายอะ บอกแล้วไง
มันคงงงนะเว้ยว่าแบบตัวเองเข้าไปนั่งในคุกได้ยังไงอะ
อยู่ดีเดินไปสารภาพตำรวจ แล้วก็อยู่ในคุกซะ
นั้น โอ้โห กรู นี่เป็นไงพวกอาเนี่ยเท่ไหมวะ
แล้วนี่อาป๋องอาปังซื้อมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เอาก็ไปซื้อตรงตลาดนัดข้างบ้านไง

อ้าว แล้วจะตกใจทำไมวะ
นี่แล้วเชื่อไหม ว่าไอ้คนขายนะมันบอกว่าได้มาจากเศรษฐีเก่า
โอ้โห ชอบแต่งตัวเป็นคาวบอยเว้ย

แล้วเชื่อไหมไอ้คนขายเนี่ยมันยังบอกว่า
เศรษฐีเนี่ยให้มันมาฟรีๆเลย
มันก็เลยขายให้พวกเราถูกๆได้หล่อแบบนี้
แล้วไม่น่าเชื่อนะ ไอ้เศรษฐีนะ มันหน้าโง่หน้าโง่

ฟรี ไม่เชื่อ
มันเป็นอะไรวะทำอย่างกับมันเห็นผี

เอาของของกูคืนมา

บายไปเลยเลยบายวาย
ไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้ว ปาก

ถ้าหัวเราะเมื่อไหร่
มึงตาย
ปู่อยากไปปลดปล่อยวิญญาณของไอ้อ่ำ

พี่ก็ไม่อยากอยู่แล้วในโลกใบนี้

ขืนปล่อยไปอย่างเงี้ยตอมใจตายแน่

แต่ถ้าพี่ทำให้ผู้ชายคนนี้หัวเราะไม่ได้

อุ้มไอ้หยวกไปเนี่ยไม่รู้มาไปไหนวะ ได้เหรอ
นี้ได้เอาใหม่ดีกว่า ทำใหม่ดีกว่า ปู่ทำอะไรเนี่ย ไอ้ยวกไอ้ยวก ไอ้ยวกอยู่นู่นครับ ไอ้หยวก
โทษนะนี่แม่ค้าหรือผีฟ้าครับเนี่ยโอ้โหปากแดงเนี่ย มึงจะ
ไปทำไมกูถามมึงเนี่ย ไม่มึงไม่ เอออย่ายุ่งกับกู
ไม่อยากไปทำบุญอะไรเหรอ อ้าวอะไรวะ โอ้ ตาย แล้ว ขอกูดูก่อนดิ ไม่ได้ ดูก่อนไหมเหรอไม่ได้ดูก่อนไหมเหรอ กูช่วยมึงนะเนี่ย
วียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวแต่เธอ

ทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไป

เธอจะทำให้เธอปั่นป่วน

ใจเธอแน่นอน ตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน อย่างเธอ